คุณผู้ชมไปที่วัดแห่งหนึ่งที่นครศรีธรรมราชนะครับ
เขาก็มีจัดพิธีสงฆ์กันแล้วก็
พระท่านก็มีการสงน้ำพระรูปอื่น

แต่ของเนรไม่ธรรมดานอกจากส่งน้ำแล้ว

และจะขาวขนาดไหนฮะไปดูกันนะครับ
นะผู้ชาติชนะคนของเรามาพระเจ้า หมดเลย

วันโอเคมาดี คุณผู้จากก็ได้พอความยอมรับ แต่ แต่ต่อจากทุกที่ทุกมานะครับ วันเกิดทุกท่านทุกที่ทุกวันวันหนุนหลักจะตาย

ส่งน้ำพระกันเองนิดหน่อยประพรมประพรม
นี่ฮะนี่ปะแป้งเข้าไปเลย

สักพักหนึ่งโดนเหมือนกัน
โดนกันทุกรูปแปดรูปโดนหมดเลยนะฮะ
ปะแป้งขาวโพลนไปหมดนะฮะ
คืองานนี้เกิดขึ้นในงานส่งน้ำพระเทศกาลสงกราน
ของวัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช

คือพระท่านก็มาสวดนะฮะแล้วก็ประชาชนก็ส่งน้ำพระกันแบบนี้

พระเนรที่นั่งอยู่นอกเต็นต์เนี่ยนั่งอยู่ตรงเมื่อกี้แท่นเมื่อกี้

แต่ว่าพระเนรทุกรูปไม่ได้ลุกหนีหลบฝนไปไหน
โดยเฉพาะสามเณรรู้สึกสนุกด้วยซ้ำ
ที่ได้นั่งตากฝนเล่นน้ำฝนกันนะครับ
โดยพระมหาอารยนันต์อานันโทท่านเจ้าอาวาสวัด
ก็เลยถือโอกาสนำน้ำหอมไปปะพรมให้พระ

ส่วนพระนั้นก็ประพรมน้ำอบน้ำหอม
แต่พอถึงเนรแหมก็โดนแบบนี้เลยนะครับ
สามเณรทั้งแปดรูปเป็นลูกหลานชาวตำบลเขาพระทอง

มาขอบวชภาคฤดูร้อนช่วงปิดเทอมแบบนี้นะครับ

เพราะว่าญาติโยมก็สนุกก็ขำไปด้วย
ส่วนตอนนี้ยังไม่เป็นเนรเป็นลูกหลาน
แล้วก็ครอบครัวพามาบวชแล้วกลายเป็นเนรแบบเมื่อสักครู่นี้
ก็มาศึกษาธรรมะกันนะครับ
ถือว่าเป็นการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในช่วงของฤดูร้อน

อันนี้ก็นำมาฝากกันเหมือนกันค่ะ